คุณผู้ชมครับหลังจากมีการเผยแพร่คลิปเสียงสนทนาของบุคคลสองคนนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหาที่กาญจนบุรี
ก็ทำให้คดีนี้กลับมาเป็นที่สนใจของผู้คนอีกครั้งหนึ่ง

โดยมีผู้ที่ไปแจ้งความเอาผิดกับบุคคลที่เผยแพร่คลิปด้วย
แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันไม่มีการระบุออกมาว่า
คนสองคนที่พูดคุยกันในคลิปนั้นเป็นใครบ้างก็ตาม
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ไม่ใช่สิ่งที่เหนือ ความคาด หมายว่าอี เนคไท
หลัง คลิปเสียงปริศนา เผยชื่อในแผนแนะนำแนวทาง คดีหวย สามสิบ ล้าน ใกล้ๆร้านที่พี่ซื้อลอตเตอรี่อะ วันที่ สามสิบเม ษาเนี่ยตอนเนี้ย มี
ให้กับชายคนหนึ่งน้ำเสียงคล้ายครูปรีชา
เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียผ่านมาเพียงข้ามวัน
นายธนุกรเหลืองไม่เอี่ยมหรือในแผนพยานฝั่งครูปรีชา
พร้อมด้วยดรสุกิจภูลศรีเกษมที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
เข้าแจ้งความนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ที่สถานีตำรวจภูทรรัฐนาธิเบศในข้อหามินสาร
และเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย
ไม่เพียงเท่านั้น ดรสุกิตมองว่า
พฤติกรรมของนายอัจฉริยะคล้ายคดีของครูจอมทรัพย์
มีการโพสต์คลิปเพื่อให้ประชาชนกดไลค์กดแชร์

ทำให้สถาบันศาลกาญจนบุรี
และผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดีในศาล
คดีหวยสามสิบล้านเนี่ย ของจังหวัด
กาญจนบุรีเนี่ย ย่อมได้รับความเสียหาย
อาจจะ ทำให้ประชาชนเข้าใจว่า
คำพูดของนายอัจฉริยะเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์
แต่จริงแล้วเนี่ยมันปากหมา
แม้คลิปเสียงถัดมายังไม่เปิดเผย
โดยมีกำหนดปล่อยในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้
แต่มีกระแสว่าเป็นเสียงเจ๊บ้าบิน
เสนอตัวเป็นภรรยาครูปรีชาถ้าชนะคดีหวย สามสิบ ล้าน
ทำให้เจ้าตัวออกมาปฏิเสธเป็นพลวันไม่เคยพูดเช่นนั้น
แต่อาจเป็นการพูดเล่นจึงจำไม่ได้
พร้อมยืนยันไม่คิดเพิ่มภาระหาพันธะให้ตัวเอง
และไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องคลิปเสียง
เพราะคดีอยู่ในการพิจารณาของศาล
จึงไม่สามารถก้าวล่วงได้
ขณะที่เจ๊เกียวหนึ่งในพยานปากสำคัญไม่พอใจที่มีการปล่อยคลิปเสียง
เชื่อว่าเป็นการพยายามทำให้สังคมไขว้เขวแต่ไม่กังวล
เพราะมั่นใจว่าประชาชนมีวิจารณญาณในการ
ตัดสิน ซึ่งต้องพิจารณาตามพยานหลักฐาน นี่เป็นเพียงคลิปแรกที่มีการเผยแพร่
เรียกได้ว่าสร้างความสะเทือนไม่น้อยกับฝั่งครูปรีชา จากนี้จะยังมีการเผยแพร่คลิปเสียงอีกสองคลิป
ยังคงต้องจับตาดูว่าจะพาดพิงถึงใคร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน